คือจะบอกว่าคู่ของพุทธจุ๋ยเนี่ยก่อนแต่งเขาหวานแล้วนะ
แต่หลังแต่งเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นนะคะ
หลังจากมีกระแสชื่นชมว่านุ่มพุธเนี่ยโอ้ยเป็นสามีแห่งชาติตัวจริง

ถามคุณจุ๋ยคุณจุ๋ยว่าไงรู้ไหม ยังไง
ยิ้มค่ะยิ้มรับอย่างภาคภูมิใจ

ยังบอกอีกด้วยนะว่าหนุ่มพุธเนี่ยเขาเอาใจแบบไหน
เดี๋ยวไปฟังให้อิจฉาเล่นพร้อมกับอัปเดตเรื่องของการมีน้องด้วยค่ะ

ในช่วงเวลาที่ตั้งแต่แต่งงานกันมาเขาก็ยังดูแลอยู่ดีมากๆ
อย่างเมื่อวานเนี่ยก็ปอกมังคุดให้สองจาน
เขาทำอะไรดีมาให้เราเราก็อยากทำอะไรดีให้เขาอะไรอย่างนี้ครับ

คือเขาแบบยื่นคำขาดทำตาเขียวปัดเลยว่า ว่าว่าอยากให้มีลูกได้แล ใช่

งานมีทุกวันเลยค่ะแทบไม่ได้แบบไม่ได้ทำอะไรกันเลยอะค่ะ
คือเรายังไม่ได้ปฏิบัติภารกิจอะไรเลยดังนั้นก็มันไม่ได้อะไรน้ำยาอะไรหรอกค่ะ
นั่นแหละค่ะถึงเป็นสาเหตุที่รับงานละครไม่ได้ตอนนี้หยุดทุกอย่าง

ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราลุ้นเป็นกำลังใจให้สำหรับคู่นี้ด้วยนะ